ไปดูคลิปนี้ค่ะเห็นแล้วสงสารเด็กจริงคุณภาคภูมิ
คือเป็นคลิปที่เพื่อนบ้านถ่ายเอาไว้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แม่บังคับให้ลูกชายอายุแค่แปดขวบอะค่ะ
ใส่แค่กางเกงตัวเดียวอะเหมือนคล้ายกางเกงในด้วยซ้ำ
ให้เด็กไปนอนกลางแดดแล้วบังคับให้นอนตากแดดอยู่แบบนั้น
เด็กก็ร้องเพื่อนบ้านก็พยายามจะช่วยแม่ก็ไม่ยอมให้ช่วย

ร้อนแค่นี้เอง
แดดร้อนแค่นี้เอง ฮะ แค่นี้ร้อนร้อน
ถ่ายรูปไปให้ใคร

เนี่ยคุณภาคภูมิสงสารเด็กมากอะ
เด็กบอกจะตายแล้วแม่บอกไม่ตายหรอกลูก
แล้วเหตุการณ์คือสายสายแดดกำลังมาเลยอะ
เมื่อวานเนี่ยเพื่อนบ้านต้องแอบถ่ายเห็นไหมมีรั้วกั้นอยู่นิดนึงอะ
เนี่ยค่ะจากคลิปนี้นะคะล่าสุดวันนี้
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพนมสารคามเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
บ้านพักเด็กจังหวัดฉะเชิงเซากับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ไปถึงบ้านครับไปถึงบ้านตามคลิปอะ
แล้วก็เจอแม่นะคะแม่เด็กที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
ดูเฉยไม่กลัวไม่อะไรเจ้าหน้าที่เลยนะ
คือถ้าคุยกันแบบนี้แม่เด็กก็ดูคุยได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนกับที่เราสงสัยเหมือนกับเจ้าหน้าที่สงสัย
ไปถึงปุ๊บถามแม่ก่อนเลยว่าทำไมอะ
ทำไมให้ลูกไปนอนตากแดดแบบนั้นน่ะ ครับ

ใส่กางเกงว่ายน้ำแล้วก็พับขาขึ้นแล้วก็เอาผ้าขนหนูไปปูไปปูรองแล้วก็เอาหมอนรองให้

แล้วก็แบบเขาแบบบางทีก็แบบจะมีแบบเหมือนเป็นเหมือนลักษณะ
แบบเขาโดนเข้าถึงอะค่ะลักษณะจะคล้ายๆกับด้านเนี้ย ก็เหมือนแบบบางทีก็เป็นเหมือนเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะบางทีเขาก็เล่นบางทีก็อารมณ์เขาหรือว่าลักษณะท่าเดินเขาอย่างเงี้ยจะเป็นแบบหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ เข้าถึงยังไงนะคะ นี่คือ
เหมือนอะไรเหมือนโดนเข้าสิงหรืออะไร
เหมือนเดี๋ยวมีอาการเด็กมีอาการหลากหลายเหมือนเด็กโดนเข้าสิง
เหมือนเดี๋ยวเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเป็นผู้ชายคือพูดงงมาก
คือเอาเป็นว่าเธอพยายามจะบอกว่าลูกเธอเนี่ยไม่ปกติ

เท่าที่ผมดูผมว่าตัวแม่เนี่ยไม่ปกติ

บอกเห็นตอนแรกก็ดูเหมือนแม่จะปกติ

ใช่แล้วบอกที่มันเล่นตากแดดมันยังเล่นได้เลย

มันไม่ใช่นอนอาบแดดแบบฝรั่งอย่างนี้

สังเกตพฤติกรรมของแม่นะครับ
เหมือนคนจิตไม่ปกติจริง
แล้วลองสังเกตรอบบ้านดูนะ

เป็นแบบต้นไม้ดัดเป็นรูปหัวใจ

เต็มเลยนะแล้วคุณผู้ชมดูราคา

นี่คืองานศิลปะไม้ดัด

สิบเก้าล้านสี่แสนบาท อ่า

ขอดูหน่อยเออขอดูหน่อยว่า

มันเป็นซากต้นไม้ซากต้นไม้
แล้วเอามาดัดเป็นรูปหัวใจ เนี่ยค่ะ

ซึ่งเธอบอกว่าเป็นไม้ดัดสิบเก้าล้าน

หลายอย่างในบ้านมันประหลาดมาก

เนี่ยต้นไม้ดัดเห็นไหมคะเป็นแบบแห้ง

สิบเก้าล้านสี่แสนที่แม่จะขายอะ

แต่มันไม่ปกตินึกออกป่ะ มันไม่ปกติ
คือถ้าจะมีคนมาซื้อก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก

แต่ปกติเขาไม่

ใช่มันมีของแปลกหลายอย่างคุณผู้ชม

้อต้มเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะวางอยู่ในบ้าน

หม้อต้มทอง อ๋อต้มทองเหรอ

อย่ามายุ่งนะแล้วก็ห่วงหม้อนี้มากเลย

มันไม่ใช่แล้วแหละแล้วก็มีเนี่ยกองสากไม้
อะไรแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า

ต้องขอเชิญตัวคุณแม่

ที่โรงพยาบาลพนมสารคาม

เพื่อประเมินสภาพของคุณแม่นะคะ
จะได้หาทางช่วยเหลือเด็กต่อไปนะคะ

เด็กชายแปดขวบที่ถูกบังคับให้นอนตากแดด
ตอนนี้ไปอยู่กับคุณตาคุณยายค่ะ

คนแรกอายุสิบเอ็ดก็เป็นลูกของแม่คนนี้

ที่เกิดจากลูกชายอีกคนมาฝากเอาไว้

แม่ตบ แม่เตะ

เด็กก็บอกว่าแม่สูบยาบ่อย

ใช้คำว่าแม่สูบยาบ่อย
แล้วก็บอกว่าแม่ทุบหมา

เป็นหม้อต้มหมาไม่ใช่หม้อต้มทอง

แล้วคำสุดท้ายที่เด็กบอกกับเจ้าหน้าที่นะ

มีแผลเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห

เท่ากับว่าตอนนี้เด็กอยู่กับตายายใช่ไหมคะ

แล้วตายายก็แค่มีอาชีพรับจ้าง

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อน
เบื้องต้นต้องฝากคุณตาคุณยายนี่แหละ

เบื้องต้นเดี๋ยวให้ค่าใช้จ่าย

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาดูแลหาค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้

แล้วก็ต้องประเมินดูว่าคือแม่เนี่ย
เอายังไงกันแน่เลี้ยงลูกไหวไหม

เดี๋ยวถ้าเกิดตายายไม่ไหวอีกเนี่ย
ให้ทางเจ้าหน้าที่ดูแลนำสถานที่ที่เหมาะสม

คือยังไงแม่ก็ต้องนำตัวไปบำบัดอะ

บ้านตายายได้เจอตายายเจอ

เพราะฉะนั้นเอาทางจิตใจก่อนเอาทางจิตใจเด็กก่อน
ถ้าตากับยายลำบากเงินทองอะไรงบประมาณ